สวัสดีครับก่อนที่จะเริ่มต้นการทำงานในวันพรุ่งนี้

หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรบ้าง

ในระยะนี้เป็นช่วงที่บริเวณความกดอากาศสูง

อ่อนกำลังถอยร่นกลับไปนะครับ

คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีสีแดงปรากฏอยู่
ก็คือบริเวณที่มีอากาศค่อนข้างร้อนทีเดียว
โดยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากกรมบุตุนิยมวิทยา
ก็มีการคาดการณ์แบบนี้ว่าในช่วงกลางสัปดาห์นี้
เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บริเวณความกดอากาศสูง
จะมีกำลังแรงอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ
แรงครั้งนี้น่าจับตามองเพราะว่า
จะมีลักษณะคล้ายกับในช่วงกลางเดือนธันวาคม

โดยช่วงที่คาดการณ์ว่าจะหนาวแรงที่สุด

ส่วนตัวเลขคือตัวเลขอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ
จะสังเกตว่าจะมีการค่อยแผลลงมา
กลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
โดยช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าหากดูตัวเลขดีๆก็จะพบว่าตัวเลข สิบ ปลายๆจะแผ่ลงมาอยู่แถวๆบริเวณทางตอนกลางประเทศ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เราอาจจะได้มีโอกาสสัมผัสอุณหภูมิประมาณ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนกรุงเทพมหานคร
แน่นอนครับบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานตัวเลขนั้นก็อาจจะดิ่งไปแตะอยู่เลขตัวเดียวนะครับ
ดังนั้นในช่วงกลางสัปดาห์นี้ใครที่ต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งพาเด็กไปท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่าง
จะต้องเฝ้าระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศด้วยนะครับต้องดูแลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
เหนือนะครับอากาศจะเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
มีลมแรงกับมีฝนเล็กน้อยนะครับบนยอดดอยก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ด อ่า สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียสครับ
ภาคอีสานเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันครับมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงไปประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะครับบนยอดดอยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ องศานะครับ
ส่วนพื้นราบก็อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสามสิบ องศานะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียตนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาครับ
ภาคตะวันออกครับจากการตรวจสอบก็พบว่าอากาศก็จะเย็นลงครับประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศานะครับคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับโอกาสเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณทางตอนล่างของภาค ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ ห่างจากฝั่งออกไปก็คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็เน้นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
กรุงเทพมหานครครับมีลุ้นครับว่าเราจะได้เจออากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวทีเดียวนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสก็ลองมาลุ้นกันนะครับว่ากลางสัปดาห์นี้เราจะได้สัมผัสลมหนาวอากาศเย็นแบบนี้เหมือนช่วงกลางเดือนธันวาหรือไม่
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ